คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่เรื่องของน้องชมพู่
ก็หากันมาห้าสิบกว่าวันแล้วนะครับ
เรื่องของคดีเราก็ตามกันต่อ
ใครฆ่าน้องชมพู่ยังเป็นปริศนาที่ตำรวจชุดสืบสวน
ยังต้องตามเก็บหลักฐานกันอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนะฮะตำรวจก็ลงพื้นที่แน่นอนครับ
สืบแล้วก็คลี่คลายคดีน้องชมพู่

ในการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยเดินทางไป

สำลีเก็บเนื้อเยื่อของนายสมบัติ
ซึ่งนายสมบัติก็เปิดเผยให้กับทีมข่าวของเราฟัง
แต่ก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรนะครับ
เพราะว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
นายสมบัติเขายืนยันว่าเขาขับรถกระบะออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไปซื้อผลไม้ที่อำเภอดงหลวง
มีพยานมีกล้องวงจรปิดเห็นมีชาวบ้านเห็น
เพราะหลังจากรับผลไม้ก็ตระเวนขายตามเส้นทางต่างมาเรื่อย

ก็มารู้เรื่องว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ก็ยังได้ช่วยตามหาทุกวันจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ที่พบศพของน้องชมพู่นะครับ
เขาก็ยืนยันว่าเช้าวันที่น้องชมพู่หายไป
คือ สิบเอ็ด พฤษภาคมเขาไม่อยู่บ้านออกไปขายผลไม้นะครับ
นายสมบัติยังเปิดเผยถึงนาทีพบศพน้องชมพู่
ที่เขาก็ไม่เคยเล่ามาก่อนโดยบอกกับไทยรัฐทีวีที่แรก
บอกว่าวันนั้นสิบสี่พฤษภาคมหลังมีคนพบรองเท้าแตะของน้องชมพู่
เขาก็พากันขึ้นเขาไปออกตามหาในจุดที่พบรองเท้า

โดยชุดค้นหาของนายสมบัติก็มีชาวบ้านประมาณสิบกว่าคน

แต่จู่มีชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนบอกว่างูงู
ทำให้สิบกว่าคนนั้นนะฮะกลุ่มเขาเนี่ยกระเจิงแตกแถวกันไปหมดเลยนะครับ
เพราะตกใจกลัวงูฉกนายสมบัติก็ตกใจด้วย

แต่ว่ากลับทำให้นายสมบัติ หลังจากแตกแถวเพราะว่ากลัวงู
กลายเป็นว่านายสมบัติเป็นคนไปพบศพน้องชมพู่เป็นคนแรก
หลังจากนั้นเรื่องงงเรื่องงูไม่กลัวแล้วฮะ
ต้องตะโกนบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอศพน้องชมพู่แล้ว
เจอศพแล้วก่อนที่ลุงพลจะวิ่งมาร้องไห้
ข่าวก่อนหน้านั้นบอกว่าลุงพลเป็นคนเจอศพครั้งแรกหรือเปล่า
หรือว่าใครเป็นคนเจอศพครั้งแรกนายสมบัติเป็นคนเจอศพคนแรก
นะครับแล้วก็นายสมบัติตะโกนแล้วก็เห็นไหมไม่ได้ได้ยินเสียงลุงพลไหม
ลุงพลก็วิ่งมาร้องห่มร้องไห้นะฮะ
นายสมบัติบอกว่าตอนนั้นยังตกใจ
เท่าที่สังเกตศพอยู่ในสภาพนอนเปลือยไม่สวมใส่อะไร
ที่ขามีร่องรอยเหมือนถูกทำร้ายส่วนที่บริเวณอื่นนั้นไม่ทันได้สังเกต
นี่แหละครับคือสิ่งที่นายสมบัติเห็นแล้วก็จำได้แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟัง
เขายอมรับนะครับว่าเขาไม่ได้สังเกตถี่ถ้วนอีกทั้งเป็นตอนกลางคืน
แล้วตอนนั้นเป็นการตกอกตกใจอยู่
ก็พยายามให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาตรวจสอบสภาพศพของน้องชมพู่เอง
ตัวเขาก็ได้แต่ยืนมองห่างนะครับ
น่าจะเป็นเพราะเขามีรายชื่อที่มันอาจจะตกหล่น
เขาไม่ได้เครียดอะไรไม่ได้กังวลอะไร
เพราะว่าในวันที่น้องชมพู่หายไป สิบเอ็ด พฤษภาคม
เขาออกไปขายผลไม้จริงแล้วก็มีพยานที่ชัดเจนนะครับ
ทางด้านพ่อแม่น้องชมพู่ไปทำบุญวันอาสานหบูชาเมื่อวานนี้
ที่วัดถ้ำภูผาแอกรวมถึงลุงพลป้าแตนนะฮะ
ก็ท่ามกลางการจับตามองของสื่อหลายสำนัก
ที่ได้สังเกตดูว่าทั้งสองครอบครัวนี้ยังคงไม่ค่อยจะพูดคุยกันนะครับ
หลังทำบุญเสร็จทีมข่าวก็สอบถามทั้งสองครอบครัว
รับว่ายังคงลำบากใจนะที่จะคุยกันอยู่
แต่ก็ไม่ได้นั่งรวมกันตอนทำบุญ
แต่ที่ไม่ได้นั่งรวมกันตอนทำบุญไม่ได้ตั้งใจจะนั่งแยกนะ
ถ้านั่งด้วยกันก็นั่งได้แต่ทีนี้มันไม่มีที่มีทาง
มันก็เลยต้องแยกกันนั่งนะครับ

หลังจากพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ทำบุญเสร็จ
ตำรวจก็นำพ่อกับแม่น้องชมพู่ไปสอบสวนขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้ง

ทีมข่าวถามแม่ของน้องชมพู่หลังจากที่ตำรวจปล่อยตัวออกมา
แม่ก็บอกว่าถามก่อนที่จะไป
แม่ก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน
กระทั่งประมาณสองทุ่มทีมข่าวของเราไม่หลับไม่นอนเหมือนกันนะฮะ
ไปตามติดคุณพ่อแม่น้องชมพู่นะครับ
ก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณแม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่บอกว่าเพิ่งจะกลับถึงบ้านจ้ะ

ที่ตำรวจเรียกไป ตำรวจบอกว่า
หมดข้อสงสัยในตัวพ่อแม่แล้ว
แต่มีอะไรบางอย่างให้พ่อแม่ช่วยเหลือตำรวจ

ซึ่งพ่อแม่น้องชมพู่ก็บอกทีมข่าวเราไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นข้อมูลลับระหว่างตำรวจ
กับพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการคลี่คลายคดีนี้ต่อไปนะฮะ
เราอาจจะมีวัน ห้าสิบหก วันที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
ในการที่จะคลี่คลายคดีนี้ก็รอติดตามกันไปเรื่อยนะฮะ